เจ้าเหมียวเฝ้าไข่เจียวด้วยนะปลาทูก็มีเหมือนกัน
ดูด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันสุกแล้วบอกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่เนี่ยมาพยากรอากาศก่อน
มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเช็คทุกวันอย่าลืมนะเฝ้าให้ดีนะอดกินนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เช้าแบบนี้กิจกรรมของแม่บ้านอย่างดิฉันก็ทำอาหารสำหรับทุกคน
แล้วยังต้องทำเผื่อน้องแมวด้วยล่ะคุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร
จะอยู่ที่ไหนก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้ค่ะก็อาจจะมีกระแสข่าวเรื่องของพายุเข้ามาหน่อย
ก็มีขึ้นจริงค่ะคือพายุยีนฟ้าอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
แต่ไม่ได้มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย
สิ่งที่จะพอเกี่ยวกันอยู่บ้างก็คือลักษณะของทิศทางลมค่ะ
พายุลูกดังกล่าวนะคะจะเหนียวนำเอาลมให้มันมีกำลังแรงมากขึ้น
ลมที่ว่าก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ
เราเห็นแผนที่อากาศในลักษณะแบบนี้
อย่าเพิ่งงงคุณผู้ชมมันมีจุดจำจุดสังเกตง่าย
อย่างเช่นสัญลักษณ์รูปตัวแอลนี่คือหย่อมความร้อน
หรือว่าหย่อมที่มันจะก่อให้เกิดฝนนั่นเอง
ถ้าหากว่าอยู่ใกล้กันแบบนี้นะคะก็กลายเป็นร่องฝนนั่นเองค่ะ
ประเทศไทยเล็กน้อยนะคะในเรื่องของ
ทำให้มีพื้นที่ที่มีฝนบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมสังเกตโมเดลนี้จะเห็นเส้นลูกน้ำสีขาวนะคะ
ก็คือเป็นทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
จะพัดผ่านภาคกลางภาคใต้ภาคตะวัน
ลูกดังกล่าวนั้นมีกำลังแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ช่วงนี้ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
ความร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนนั่นเองนะคะส่วนพื้นที่ไหนฝนจะตกบ้าง
เดลนี้พอให้เราได้คาดการณ์และวางแผนการใช้ชีวิตได้ค่ะบริเวณที่จะมีฝนตกมากหน่อย
ก็คือบริเวณหน้าเขาบริเวณที่มีต้นไม้มีภูเขาสะสมอยู่หนาทึบนะคะ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีความชื้นเมื่อเจอกับความร้อนและลมจึงก่อให้เกิดฝนมากขึ้น
ซึ่งโดยมากแล้วค่ะก็จะอยู่แนวขอบประเทศ
รวมถึงภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกบางจังหวัดด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะภาคใต้จะมีคลื่นลมทะเลสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะคะ
ชาวเรือยังคงเดินเรือได้แต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะคุณผู้ชมทำให้พื้นที่ในจังหวัดภาคอีสาน
อย่างนครราชศรีมาได้รับข่าวดีมีน้ำกินน้ำใช้เพิ่มมากขึ้น
แล้วก็จะต้องมีการปรับตัวกันเล็กน้อยค่ะ
ฝนที่ตกชุกอย่างต่อเนื่องนี้ก็เลยทำให้น้ำในลำน้ำต่าง
ที่อยู่ตามธรรมชาตินั้นเพิ่มสูงขึ้น
บางแห่งเป็นที่รุ่มก็เลยเกิดน้ำท่วมน้ำหลาก
แต่ว่าเกษตรกรที่อาศัยน้ำจากธรรมชาติที่ปลูกข้าวนาปีก็ถือว่า
เขื่อนมูลบนซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เขื่อนหลักของโคราช
งดส่งน้ำให้กับเกษตรกรเป็นการชั่วคราวนะคะ
เพื่อเป็นการกักตุนน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแรง
เหลือเอาไว้เฉพาะการส่งน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและอุปโภคบริโภคเท่านั้น
นี่แหละค่ะฝนมาแล้วก็ยิ้มกันได้อย่าลืมใช้น้ำให้คุ้มค่าและทำพื้นที่กักเก็บเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนที่ระยองนะคะชาวบ้านเดือดร้อนออกมาถือป้ายประท้วงแขวงการทางระยองค่ะ
บอกว่าเกาะก่อสร้างเกาะกลางถนนไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเกาะกลางถนนที่กำลังสร้างใหม่นั้นมีขนาดกว้างกว่าถนน
ถ้าหากว่าสร้างเสร็จก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด
จากนี้ก็ยังมีการสร้างจุดกลับรถเอาไว้ในช่วงทางโค้งมันก็เสี่ยงต่อชาวบ้าน
ชาวบ้านจึงอยากจะให้หน่วยงานนั้นทบทวนและยกเลิกการก่อสร้างและขอถนนแบบเดิมคืนให้กับชาวบ้านด้วย
ขอไม่เอานะครับชาวบ้านขอไม่เอาเกาะกลางถนนพวกเราไม่เอาพวกเราไม่เอา พวกเราไม่เอา พวกเราไม่เอาเกาะกลาง
เอาละค่ะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นพูดคุยกันเจรจาทำความเข้าใจกันแล้วก็หาทางออกร่วมกัน
เหมือนเรื่องของสภาพอากาศล่ะค่ะก็มีแปรปรวนบ้างไม่เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ก็มีขึ้นบ้าง
แต่ว่าเราต้องตั้งรับแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือให้ดีนะคะคุณผู้ชม กินกินแปลกๆคุณผู้ชมค่ะดิฉันว่าดิฉันคงพูดนานเกินไปแล้วไปดู